คุณผู้ชมค่ะครูแอดแกเสียชีวิตแล้วนะคะ
ครูแอดเป็นใครคะเป็นครูอยู่ที่จังหวัดบุรีรำค่ะ
คือตอนที่มีคนไปเจอสภาพศพแกเสียชีวิตเนี่ยนะคะ

แล้วตัวเนี่ยยังเปียกเพราะเพิ่งอาบน้ำเสร็จหมาด
นี่แหละค่ะก็เป็นเรื่องที่มุมหนึ่งนำมาเตือนด้วยนะคะ
ว่าเรื่องของฟืนไฟเนี่ยคือประมาทไม่ได้เลยนะ

ตำรวจสพเมืองบุรีรำค่ะพร้อมกับกู้ภัยไปตรวจสอบ
คุณครูนอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอนภายในบ้านพักหลังนี้แหละค่ะ
ที่ตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรำนะคะ
คือตอนไปตอนแรกเนี่ยพบว่าประตูมันถูกล็อกจากด้านใน
ก็สุดท้ายแล้วต้องงัดเข้าไปเห็นไหมคะ
สภาพศพนอนอยู่บนเตียงนอนแบบนี้ค่ะ
ผู้ตายชื่อจริงก็คือนางสาวสุพนาไตรนรงค
หรือว่าครูแอดอายุสี่สิบแปดปี
ครูแอดเนี่ยเป็นครูสอนภาษาอังกฤษอยู่ที่โรงเรียนบ้านเสม็ด

ท่านนอนหงายเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอน
สภาพศพก็ขึ้นอืดแล้ว
ลมก็ถูกเปิดทิ้งไว้ด้วยนะคะ
ทีนี้น่าสนใจตรงนี้คุณผู้ชม
คือที่บริเวณศพเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือวางอยู่

วางอยู่ใต้รักแร้ด้านขวา

กองอยู่ใต้เท้าตรวจสอบเบื้องต้น
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ข้าวของก็ไม่ได้ถูกลื้อค้นอยู่ครบด้วย
น่าจะเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็มานอนเล่นโทรศัพท์
ไฟดูดครับเพราะมีรอยไหม้ที่แขนด้านขวานะคะบริเวณที่
ทีนี้เรามีโอกาสไปพูดคุยกับคุณพัชรินปุยติ
ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับครูแอดแล้วก็เป็นคนแรกที่มาพบศพครูแอดด้วยนะคะ
ก็เราก็ถามว่าเอ๊ะทำไมจู่ก็สงสัย

เขาบอกว่าอ้าวก็ทางโรงเรียนที่ครูแอดสอนเนี่ย
โทรมาบอกว่าไม่เห็นผู้ตายไปสอนหลายวันแล้วนะคะ
ทีนี้เนี่ยคุณพัชรินก็โทรไปก็ไม่รับสายด้วย
ด้วยความเป็นห่วงเกรงว่าจะได้รับอันตรายก็เลยเดินมาดูที่บ้าน
สุดท้ายพบว่าครูแอดเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะคะ
แล้วเราถามต่อว่าครูแอดแกมีใครอยู่กับแกที่บ้านไหม

คุณพัชรินบอกว่าครูแอดอยู่ที่บ้านหลังนี้เพียงลำพัง
เพราะเลิกรากับสามีหลายปีแล้ว
มีเพียงสุนัขที่เลี้ยงไว้สองตัวเป็นเพื่อน
อย่างไรก็ตามค่ะตำรวจให้กู้ภัยนำร่างของครูแอด
ไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลบุรีรำ
แล้วต้องหาสาเหตุที่แท้จริงของการเสียชีวิตก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะมอบศพให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ
ระวังเลยนะใครที่มีพฤติกรรมแบบนี้นะครับ
นี่นะฮะอันตรายอาจจะเกิดขึ้นกับท่านได้นะ อืมใช่ครับ ค่ะ